คุณผู้ชมขอพูดถึงเรื่องของแม่น้ำหนึ่ง

ไม่ได้เป็นประเด็นของสลากกินแบ่งรัฐบาลอะไร

คือก่อนหน้านี้มันมีกระแสข่าวมาระยะหนึ่ง
ว่าแม่น้ำหนึ่งกับในฟิล์ม
ที่เป็นลักษณะของลูกน้องคนสนิทเนี่ย

แต่ว่าในฟิล์มเนี่ยเขามีภรรยาอยู่แล้วไงคะ
แล้วก็เป็นภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
แต่มันกลายเป็นว่าข่าวล่าสุดวันนี้

แล้วเขาก็ฟ้องร้องดำเนินคดี
หนึ่งคือฟ้องหย่าสามีก็คือในฟิล์ม
สองคือฟ้องเรียกค่าทดแทนจากแม่น้ำหนึ่ง
เป็นค่าทดแทนอุปการะเลี้ยงดู

เรื่องราวของแม่น้ำหนึ่งก็คือนางสาวพิรดาธนโชจินดานะคะ
ส่วนในฟิล์มก็คือนายพงศธรคงเพชรศักดิ์นะคะ
คือทั้งคู่เขาปฏิเสธว่าเขาก็สนิทกันในฐานะแบบทำงานด้วยกันเป็นลูกน้องคนสนิท
แต่ฝ่ายภรรยาของในฟิล์มขี้หึงหรือเปล่า
แต่สุดท้ายภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายของในฟิล์ม
นางสาวดุสิตาแนมขุนทศ
พร้อมด้วยทนายกฤษดาโลหิตดี
และนายพานุมาตรจิตวสินกุลหรือเฮียเปี๊ยกนักธุรกิจชาวจังหวัดอุดรธานี
เขาไปสารกันค่ะสารเยาวชนและครอบครัวที่นครราชศรีมานะคะ
ฟ้องหย่าในฟิล์มเป็นจำเลยที่หนึ่ง และแม่น้ำหนึ่งเนี่ยเป็นจำเลยที่สอง
เรียกค่าเสียหายทางละเมิดคนละ สามแสน บาท
และค่าอุปการะเลี้ยงดูบุตรสองคนคนละ ห้าพัน บาทจนกว่าจะบรรลุนิติภาวะค่ะ
ทีนี้ค่ะก่อนจะไปยื่นฟ้องหย่าต่อสารเนี่ย
ตัวน้องเอิญและทนายความเขาแถลงข่าวนะคะ
น้องเอิญก็คือภรรยาของคุณฟิล์มเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นชาวบ้านเป็นผู้หญิงตัวเล็ก
เป็นแม่ของลูกสองคนไม่มีเงินมีทองไปต่อสู้กับใคร
ก็เลยขอให้นายพานุมาตรและทนายโนบิช่วยเหลือทางคดี
เมื่อหกธันวาคมมีผู้ชายคนนึงอ้างว่าเป็นทนายความของแม่น้ำหนึ่ง
ไปหาเธอที่บ้านแล้วก็พูดจาลักษณะข่มขู่พี่สะพ้าย
แล้วเขาก็บอกว่าอยากจะให้สองฝ่ายคุยกัน
แต่ว่าถ้าเกิดจะสู้คดีเนี่ยแหมก็กลัวว่าจะเป็นไม้ซีกไปงัดไม้ซุง
ถ้าแพ้คดีน้องเอิญจะติดคุกแล้วใครจะเลี้ยงลูก
บอกว่าตอนแรกก็แอบกังวลใจเหมือนกัน
แต่สุดท้ายเธอบอกว่าไม่ไหวแล้ว ฟ้องหย่าดีกว่า
ฟิล์มและแม่น้ำหนึ่งดีกว่าเพราะเธออยากจะพิสูจน์ให้สังคมได้รู้
ว่าสิ่งที่เธอออกมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับพฤติกรรมของสามีและเจ้าแม่
ตัวเลขคนนี้มันเป็นเรื่องจริงเธออยากจะปกป้องศักดิ์ศรีของตัวเธอ
ในฐานะภรรยาอย่างถูกต้องตามกฎหมายเธออยากจะให้ทั้งคู่
ก็คือในฟิล์มกับแม่น้ำหนึ่งออกมายอมรับความจริงต่อสังคมได้ไหม
ที่ผ่านมาเธอเจ็บปวดมาก เธอต้องซ่อนน้ำตาไม่ให้ลูกเห็น

เสียใจค่ะ พยายามจะกั้นน้ำตากั้นน้ำตาไม่อยู่จริงๆเพราะว่าไม่อยากร้องไห้ให้ลูกสาวเห็นค่ะ เขาโตพอที่จะรับรู้เรื่องราวแล้ว ตอนนี้ยังพอนึกถึงก็ยังรู้สึกปวดใจอยู่ ค่ะ ก็รู้สึกเสียใจมากค่ะ เหมือนเรานึกภาพตามที่ลูกเล่า ค่ะ เพราะว่าลูกสาวก็เป็นคนที่ห่วงพ่อเขามากค่ะ
แล้วขนาดหนูหอมพ่อเขาเขาก็ยังแบบมาตีหนูไม่ให้ไปหอม
แล้วผู้หญิงคนอื่นมาหอมพ่อของเขาค่ะเขาจะเสียใจขนาดไหน
หนูเสียใจตรงที่ว่าทำไมเขาต้องมาทำให้ลูกเห็นด้วย
ส่วนเฮียเปี๊ยกที่เข้ามาช่วยเรื่องทางคดีเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าก็เกรงว่าน้องเอิญและครอบครัวจะถูกคุกคาม

ก็จะต่อสู้อยู่เคียงข้างน้องเอิญและลูกของน้องเอิญทั้งสองคน

ตอนนี้ก็ช่วยดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายค่าทนายความ

เพราะว่ามีพยานบุคคลที่อยู่ใกล้ชิดกับแม่น้ำหนึ่ง
ในฟิล์มและน้องเอิญอัดคลิปเสียงเอาไว้ค่ะ ครับ
มีคลิปเสียงมีข้อความแชท
มีเส้นทางการเดินทางของจำเลยที่พิสูจน์
ว่าจำเลยทั้งคู่เขามีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง
หลักฐานที่ทีมทนายความของน้องเอิญนำมาเปิดเผยในวันนี้นะคะ
เป็นคลิปเสียงของผู้ชายที่อ้างว่าตัวเองเป็นทนายความ
ของเจ้าแม่ใบ้เลขชื่อดัง
พร้อมบอกว่าในฟิล์มกำลังจะฟ้องน้องเอิญ
หมินประมาทขอคุยด้วยหน่อยขอเจรจาด้วยหน่อย
แต่ไอ้การคุยเนี่ยมันคล้ายกับการข่มขู่
ลองฟังคลิปเสียงบางช่วงบางตอนนะคะ
อันนี้คือคลิปเสียงนะคะเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ
จ่ายให้ทนายเอาตังค์ให้ไปให้ก่อนละ ไม่ต้องกับทนายองค์ทนายว่าใจดีอะทำให้ฟรีแล้วคุณเดินทาง
ทุกวันทำไมอะ สามไปที เท่าไหร่อะได้ตังค์เท่าไหร่อะไปศาลนะ ถูกปะ
ถ้าแพ้ขึ้นมาทำยังไง
อันนี้คือคลิปเสียงนะคะเป็นบางช่วงบางตอนนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งหลักฐานที่ทางทนายความของน้องเอิญบอกว่า
เป็นหลักฐานที่จะนำมาสู้คดีนะคะ
ก็คือข้อความเหล่านี้ค่ะเป็นข้อความแชทระหว่างผู้หญิงคนนึง
กับเจ้าแม่ใบ้ตัวเลขที่พยายามจะบอกให้เจ้าแม่ใบ้ตัวเลขคนนี้ยอมรับความจริง
อย่าไปยุ่งกับภรรยาของในฟิล์ม
บางข้อความคล้ายกับมีการยอมรับ
มีความสัมพันธ์กันแต่ยังไม่ถึงเวลาที่จะเปิดเผย
เพราะไม่อยากให้ฝ่ายชายถูกฟ้องดำเนินคดี
เป็นห่วงลูกน้องแปดสิบกว่าคนที่จะได้รับผลกระทบไปด้วย
ถ้าเรื่องนี้ถูกเปิดเผยอันนี้เป็นเนื้อหาใจความ

ทีมข่าวของเราก็อยากจะสอบถามเรื่องนี้จากแม่น้ำหนึ่งเหมือนกัน
ก็ต้องให้ทางแม่น้ำหนึ่งได้ชี้แจงด้วยเพื่อความเป็นธรรมนะคะ
เราไปถึงบ้านเลยค่ะที่ตำบลกุฎพิมารอำเภอด่านคุณทศ
จังหวัดนครราชศรีมาไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เรื่องของการฟ้องร้องเนี่ยแหละค่ะ มีป้ายติดไว้แบบนี้ ครับ
วันนี้ปิด นี่นะคะวันนี้ปิด อืม
ก็ไปสอบถามจากเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
เขาก็บอกว่าแม่น้ำหนึ่งไม่อยู่บ้านเข้ากรุงเทพมาสองสามวันแล้ว
ไม่รู้ว่าไปทำภารกิจอะไรค่ะ

ไม่อยู่ครับผมไปกรุงเทพ อ๋อไปกรุง

ครับไปหลายวันแล้ว ไปหลายวันแล้ว
อ๋อ

ไปหลายวันแล้วคือหมายถึงว่าไปก่อน

อืม เห็นโทรมาไม่รับว่าจะมาขอสัมภาษณ์เรื่องที่เขาถูกฟ้องหน่อย
ไม่ได้อยู่นี่เลย ครับ ก็นานๆจะมาที อืมค่ะ ทีนี้ค่ะวันนี้ออกราง

เนี่ยค่ะมีเพจเพจนึงได้มี
เนี่ยค่ะเดี๋ยวดูนิดนึงนะคะบรรยากาศตรงนี้
พอเราเห็นเพจนี้ได้มีการโพสต์ภาพนี้เป็นแม่น้ำหนึ่งกรีดร้องด้วยความดีใจเนี่ยค่ะเราก็ถามนะคะ
ปรากฏว่าได้รับคำชี้แจงว่าน่าจะเป็นเพจปลอม
น่าจะเป็นเพจปลอมคือแม่น้ำหนึ่งไปกรุงเทพไม่ได้อยู่ที่บ้าน
แต่ว่าพอช่วงทุ่มหนึ่งเพจแม่น้ำหนึ่งเองอะค่ะ
ก็ได้มีการสดผ่านเพจด้วยนะคะ
มีการพูดคุยประมาณสักยี่สิบห้านาทีได้
แต่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของคดีความเรื่องที่ถูกฟ้องร้องอะไร
เดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอนดูค่ะ ใครได้ยินดีด้วยนะคะ ใครได้สามห้ายินดีด้วยค่ะ โหงวดนี้สามมาบนล่างเลยอะคุณไม่ชอบหนึ่งบางคนไม่ชอบหนึ่งบางคนเกลียด ยังไงก็ด่า เลขเข้าคุณก็ด่าว่ามันอัน เลขไม่เข้าคุณก็ด่าหนึ่งว่าหนึ่งไม่แม่นหนึ่งไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ พอเลขเข้าคุณก็ด่าว่าหนึ่ง
ทีนี้ก็ต้องรอทางแม่น้ำหนึ่งออกมาชี้แจงเกี่ยวกับ

คือก่อนหน้านี้เธอเคยออกมาเปิดเผยเรื่องการเลิกกับสามี
ส่วนเรื่องที่ถูกกล่าวหาหรือว่าถูกแจ้งความอะไรเนี่ย
เธอเคยชี้แจงว่าความสนิทสนมหรือว่าความใกล้ชิดกับชายหนุ่มคนนั้นเนี่ย
คือเธอก็สนิทกับลูกน้องทุกคนแบบนี้นี่แหละ

แล้วเวลาที่เห็นภาพอะไรออกมาเนี่ยความจริงอยู่กันหลายคนไม่ได้อยู่แค่สองคนประมาณอย่างนั้นนะครับ